สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันครับ
วันนี้เรามาเจอกันในวันแรกของเทศกาลตรุษจีน

ท่ามกลางความหนาวเย็นที่มาเยือนเมืองไทยของเราแล้ว
ล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยหนึ่งที่เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่อง
ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง มีการคาดการณ์ต่อไปนะครับว่าหลังจากเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปจะแผ่ลงมาปกคลุมในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพ
เวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง และคาดการณ์ต่อไปนะครับช่วงเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ต่อเนื่องช่วงเช้าวันจันทร์ครับจะแผ่ลงมาต่ำเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าจะแผ่ลงมาไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นที่อุณหภูมิจะลดฮวบเลยทีเดียวนะครับ
เราไปดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าในช่วงเช้านี้
พื้นที่ที่ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นเป็นพื้นที่แรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ปรากฏพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
ถ้าหากคำนวณต่อไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ
สังเกตว่าปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
รวมไปถึงพื้นที่ภาคตะวันออกจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงวันจันทร์นะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่เราจะกลับเข้าสู่อากาศที่ร้อนและอุเหมือนเดิมหลังวันพุธเป็นต้นไปนะครับ
แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันสำหรับประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
คลื่นก็จะแรงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยเพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีกำลังแรงนะครับ
ถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปนี้ซึ่งเป็นกราฟิกแสดงความสูงของคลื่น
บริเวณที่มีสีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสามสี่เมตรตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ประชิดตามแนวชายฝั่งของฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
และจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์คลื่น
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ

ในขณะที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดทั่วทุกมุมโลกต้องเผชิญกับเหตุการณ์ภัยทางธรรมชาติเช่นเดียวกัน
เรามาเริ่มต้นที่แรกที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ที่นี่นะครับเกิดเหตุการณ์ถนนเกิดการยุบตัวเกิดขึ้นนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงสาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในเมืองฮาร์เบอร์รัฐโอเรกอนนะครับ

โชคดีครับไม่มีรถตกลงไปรวมถึงไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ

ที่นี่ต้องเผชิญกับพายุฤดูหนาวพัดเข้าถล่มบริเวณทางตอนเหนือของประเทศนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดความแปรปวนของลักษณะอากาศ

ประชาชนที่ติดค้างอยู่ในสถานีรถไฟฟ้ากวางเจ้าจำนวนมากนะครับ
ล้นทะลักออกมานอกสถานีจากเหตุการณ์พายุหิมะที่ตกไม่หยุดนะครับ
จนทำให้ขบวนรถไฟดีเลเป็นแถวเลยทีเดียว
ทำให้ผู้โดยสารติดค้างทั้งในและนอกสถานีนับแสน
นี่คือความเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหลายจุดหลายพื้นที่
ยังคงต้องจับตากันต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นยังไง
ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ